เอาละครับมาถึงเรื่องของการทำความดีกันบ้าง
วันนี้มีใครทำดีเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์กันมาเยอะเลย
โดยนำข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าไปมอบให้กับผู้ยากไร้

วันนี้วันเกิดเห็นเขาทำกันแล้วมันดีต่อสังคม

ซึ่งคุณพี่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าได้แรงบันดาลใจ

หนุ่มสาวคู่หนึ่งที่เราเคยนำเสนอไงคุณ
ไปแจกของให้กับผู้ยากไร้ในวันวาเลนไทย
ใช่ครับเขาก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
ในการที่จะคิดไปทำบุญในวันเกิดกันบ้างนะครับ
จังหวัดสมุทรประการแล้วก็ชวนแฟนสาวเนี่ยนะครับ
แจกด้วยกันใช้เวลาประมาณสองวัน
สุรัตน์บอกว่าอยากให้ช่วยเหลือคนยากคนจนแบบนี้บ้าง
ใช้โอกาสวันเกิดวันสำคัญวันครบรอบแต่งงานของคุณ

ไปทำกิจกรรมดีๆสำหรับสังคมนะคะ